มาติดตามคดีบ้านแตกของสามเมียพี่เสกโลโซกันหน่อย
ก่อนหน้านี้อีฟแม็กซิมเขาชนะคดีพิการวิพากรในข้อหามินประมาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่การก็รับโทษจุกไปเป็นที่เรียบร้อย
มารอบนี้ค่ะอีฟที่เป็นโจทยื่นฟ้องการวิพากรกับแซนวิชประพาดา
กรณีไลฟ์ประจานตอนไล่ออกจากบ้านด้วยสองข้อหา
ข้อหาแรกก็คือหมินประมาท
ข้อหาที่สองก็คือข่มขืนใจ
มีการนัดสอบพยานจำเลยและตรวจพยานหลักฐานเมื่อวานนี้ที่สารอาญามินบุรีนะคะ
ส่วนตัวอีฟเองไม่ได้มาด้วยตัวเองมีเพียงแค่ทนายเท่านั้น
แต่อีกสองเมียค่ะการวิพากรและแซนวิชประพาดาในฐานะจำเลยมาทั้งคู่ค่ะ
แต่แยกกันมาเพราะสถานะตอนนี้ทั้งคู่ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าไม่ได้จูบปากกันนั่นแหละ

ใช่แท็กทีมกันมาเหมือนเมื่อก่อนไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ
ซึ่งผลของเมื่อวานนี้นะคะทั้งพี่การและแซนวิช
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พร้อมนัดสอบสวนคดีนี้อีกครั้ง
ในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเรามีเสียงของแซนวิชไปฟังกันหน่อยค่ะ
จริงตามรูปคดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง

อันนี้คือเราน้อมรับว่าเราทำผิด
ไม่วันนี้ก็สารก็ถามถามเราแล้วเราก็ยืนการปฏิเสธ
ในข้อหาที่เขาฟ้องเรามันไม่ได้เข้าข่าย
ส่วนตัวเรามั่นใจว่าเราวันนั้นเราไม่ได้กระทำความผิด

อันนี้เจอกันค่ะไม่ทราบเลยค่ะ
ส่วนใหญ่คือ เรื่องทางกฎหมาย
แซนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนาย
ส่วนกับพี่การนะคะแม้คดีนี้จะเป็นจำเลยด้วยกัน
แต่ตอนนี้เขาแตกคอกันแล้ว
วันนี้เจอหน้ากันครั้งแรกต่างคนต่างอยู่เลยจ้า
ให้ทนายช่วยจัดการไม่คุยไม่ปรึกษาอะไรกันทั้งนั้น
ส่วนเรื่องที่พี่การเรียกร้องให้แซนวิช
พาน้องลียองไปตรวจดีเอ็นเอ
เพราะไม่เชื่อว่าเป็นลูกพี่เสก
แซนวิชยืนยันนะคะว่าไม่คิดจะทำให้
แถมถามกลับสวยคนที่สั่งให้เธอพาลูกไปตรวจ
เขาเป็นใครมีสิทธิ์อะไร

จริงในส่วนนี้คือฉันยังไม่ได้ออกมาพูด
แล้วก็จริงแล้วในเรื่องตรงนี้
มันเป็นเรื่องระหว่างแซนกับเสกมากกว่า
แล้วตัวแซนเองเราพร้อมที่จะอยากให้ตรวจ ดี เอ็น เอ

ใครเป็นคนให้ตรวจเสกเหรอ?

เพราะว่าโดยณปัจจุบันแซนก็เลี้ยงน้องเอง
แล้วก็ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์อะไรด้วย

แล้วคนที่ออกมาบอกให้เราพิสูจน์ก็เป็นใคร
เรายืนยันว่าลูกของเราคือเป็นลูกของพี่เสก
ก็ตามนั้นนะคะ

ถามว่ายืนยันว่าเป็นลูกของพี่เสกใช่ไหม
เธอก็บอกว่าตามนั้นนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามเรื่องคดีโอละหมาน
กันแบบยาวแล้วกันเพราะยังมีอีกหลายคดีนะคุณนะ
ใช่ค่ะเหมือนตอนรักกันก็จับพวกรวมกลุ่มกัน

ขอให้จบเรื่องนี้เร็วแล้วกันนะคะ